ใช่ล่าสุดนะคะก็คลิปนี้เลยค่ะพี่หนุ่มสอนรามนะคะก็โพสต์คลิปพาเธอและลูกสาวไปตักบาตรเนี่ยค่ะยามเช้า
ชุดที่มันดูดีกว่านี้หน่อยได้ไหมมาตักบาททั้งทีนะคะ
บางคนก็บอกทำไมชุดมันดูบางจัง
ไม่เหมาะสมเลยเนี่ยเป็นภรรยาพระเอกนะ
เห็นแต่ใส่สั้นเสมอจุดนะคะ
ขณะที่อีกมุมหนึ่งก็มีคอมเมนต์ตอบโต้แทนนะคะว่า
คนเรานี่ก็แปลกนะเขาลงให้ดู
ถ้าไม่ชอบก็ต้องเปลี่ยนไปสิมาคอมเมนต์ว่าเขาทำไมนะคะ
นี่มาหาเรื่องจิกกัดเขาอยู่ได้นะคะ

ครอบครัวเขาดราม่าได้ทุกเรื่อง

เดี๋ยวไวรัสจะกินสมองหมดนะคะ

ผ่านเพื่อนสนิทของสาวติ๊กนะคะก็คือ

ข่าวที่เกิดขึ้นเพราะข่าวเขามีมาตลอด

นะคะแล้วก็ทำหน้าที่เลี้ยงลูกกันต่อไปนะคะ
ก็อย่างที่เห็นลูกสาวเขาน่าเอ็นดูมาก น่ารัก

จริงมันเป็นคลิปน่ารักนะคุณผู้ชม
ก็จริงคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่สั้นขนาดนั้นนะ
แต่ว่าภาพที่ถ่ายออกมามันอาจจะดูสั้นนะคะ
แล้วก็มันไม่ได้บางอาจจะเป็นแสงอะไรอย่างนี้
ใช่นะแต่ว่าเอาอย่างนี้คุณผู้ชม
อย่าไปซีโร่งซีเรียสอะไรมากจะคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างนี้
ก็นึกถึงใจเขาใจเราก็แล้วกันนะ คุณผู้ชมค่ะ ใช่